แต่ว่าเรื่องที่ทำให้คนฮือฮาก็ยังมีอีกที่จังหวัดนครราชศรีมานะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นปรากฏการณ์นี้แล้วหือห่างกันมากเลยอะ
จะเป็นแบบไหนไปช่วยกันดูค่ะ
นี่คุณผู้ชมไปดูที่เบาะน้ำตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าผิวน้ำมันเป็นสีเขียวถูกไหมคะ
หลายคนบอกอุ๊ยน้ำสกปรกหรือเปล่ามันไม่ไหลหรือเปล่า
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าที่เห็นเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าไข่น้ำ
หรือชาวอีสานเรียกไข่ผำ

ไข่พ้ำมันเป็นพืชน้ำคุณผู้ชมเป็นพืชเป็นดอกเล็กสีเขียวคล้ายสาหร่ายเหมือนกันเนี่ย
ตอนนี้มันเกิดขึ้นเต็มเลยนะคะภายในปรางคอนบุรี
มันก็เลยเห็นว่าเป็นสระสีเขียวแบบนี้แหละ
ชาวบ้านบอกนะว่าครั้งสุดท้ายที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเลยนะ
แต่จู่วันนี้ไข่ผำก็เกิดขึ้นอีกถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี

ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงนี้จะมีการจัดงานบวงสวงปรางคอนบุรีครบแปดร้อยปี
ในวันพรุ่งนี้ค่ะยี่สิบห้าพฤศจิกายน
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าไข่ผำหรือไข่น้ำเนี่ย
มันเป็นพืชน้ำพืชดอกเล็กขนาดที่เล็กที่สุดในโลกค่ะ
ไม่มีรากรูปทรงมันจะเป็นรีขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเล็กๆอะค่ะ
จะพบตามแหล่งน้ำที่ใสและนิ่ง
เพราะฉะนั้นพอมันเกิดมาแบบนี้แสดงว่าน้ำในบ่อนี้ในสระนี้เนี่ยใสสะอาดนะ
และปกตินะจะพบตามธรรมชาติเกิดขึ้นตามน้องคลองบึงในพื้นที่ที่สะอาด
พอโกยออกมาแล้วมันจะเป็นแบบเป็นเขียวก้อนแบบนี้
เป็นปุ๋ยจับบี้ดูจะเป็นผงเป็นเม็ดเล็กอะค่ะคุณ
ได้ว่าเหมือนชาวบ้านเขาเอาไปทำอาหารได้ด้วย
ใช่เมนูแกงไข่ผำเอ่ยยำไข่ผำเอยอะไรเยอะแยะมากมายนะ
เพราะมันมีผลงานวิจัยด้วยว่าไข่ผำเนี่ยมีคุณค่าทางสารอาหาร
ว่ามีโปรตีนสูงไม่แพ้ถั่วเหลืองเลยนะคุณ
บอกแบบนี้ไม่ใช่ใครเห็นอะไรเขียวไปตักมากินไม่ได้นะ

ถูกต้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะนอกจากพบตามธรรมชาติเขามีการเพาะจำหน่ายด้วย
แต่สำคัญคือมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแหล่งน้ำนั้นสะอาดใสแล้วก็เป็นน้ำนิ่งนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้เรื่องของความเชื่อนะครับ
ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่